ไปดูภารกิจของตำรวจสพสำโรงใต้

เขาไปเจอจักรยานยนต์ต้องสงสัย
คือเป็นจักรยานยนต์ที่เป็นวินมอเตอร์ไซค์

แล้วมันมาแถวสำรงใต้ได้ยังไง
เขาเลยขี่รถไล่ตามแล้วหนีด้วยนะฮะสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นไปดูนะครับ
เฮ้ย
นี่ฮะหนีมาขนาดนี้นี่คือต้องสงสัย

ติดครับทุกผู้ชมครับนี่ไม่ได้มาซ่อมจักรยานยนต์นะ
พุ่งพลวดเข้ามาเลยนี่ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
ใส่เสื้อวินนะเป็นเสื้อวินพระรามสาม
นี่ฮะ แต่ว่าไปขี่อยู่แถวนู่นสำโรงใต้สมุทรปราการ
ตำรวจเขาเจอเขากะว่าจะเรียกถามหน่อยว่าเออยังไงข้ามเขตหรือเปล่า
ขี่หนีฮะค่ะแล้วพุ่งเข้าไปในร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ตรงนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับอ่าทีนี้พอได้ตัวมาเนี่ย
สพสำโรงใต้ที่ตามมาเนี่ยฮะตำรวจสายตรวจสองนายนะครับ
พอล็อกตัวไว้ได้นะครับพาออกไปนอกร้าน
ทีแรกก็ขัดขืนการจับกลุ่มนะครับ พอล็อกตัวได้ค้นตัวไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนะ
อืม แต่รถจักรยานยนต์เนี่ยยังพุ่งทะลุเข้ามาอยู่ในร้านตรงนี้นะครับ
ตำรวจก็มาตรวจที่จักรยานยนต์ของคนก่อเหตุเนี่ยฮะ
พ่อค้ายาเสพติดเนี่ยที่ล้มอยู่ในร้านนะครับ
ไปเจอยาไอซ์ตกอยู่ข้างรถนะครับ โอ้โหแล้วหนีมาจากสำโรงใต้สมุทรปราการ
มาถึงแถวพระรามสามนะครับ อ่านี่ตำรวจนี่ไปนี่ไปเจอแล้วฮะ
สิ่งของต้องสงสัยหยิบขึ้นมาดู ยาไอซ์นะฮะ อืม
ก็ถูกรวบตัวดำเนินคดีไปแม่ถึงว่าหนีข้ามจังหวัดเลยนะฮะ
วันนี้คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรานะครับไปที่ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์นะฮะ
อยู่ในซอยสาธุประดิษฐ์ห้าสิบแปดเขตบางโพงพางอ่า
วันนี้ร้านก็เปิดตามปกตินะครับเพราะว่าพี่ก็บอก
ดูจากกล้องวงจรปิดในร้านก็ดูน่ากลัว อืม
แต่ไม่มีอะไรเสียหายโชคดีหน่อยนะครับ
คุณเทพฤษนะฮะเป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้ ตอนนั้นกำลังซ่อมรถให้กับลูกค้าอยู่นะ
อยู่อยู่วินจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ยพุ่งเข้ามาในร้าน ชนของลูกค้าเนี่ย
รถของลูกค้าเนี่ยล้มไปคันหนึ่ง
แต่ไม่ได้เป็นอะไรมาก แล้วเหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิป
ตำรวจก็ตามมาแล้วก็ควบคุมตัวไป ตำรวจก็พยายามถามว่าหนีอะไรหนีอะไร
แต่ว่าวินคนนั้นไม่ตอบนะฮะสุดท้ายตำรวจค้นตัวไม่เจออะไร
ค้นที่รถที่ล้มอยู่ในร้านเนี่ยเจอยาไอซ์ตกอยู่
ที่แท้ก็คือพวกค้ายาเสพติดก็คุมตัวไป
สาเหตุที่พุ่งเข้ามาในร้านเนี่ยทางช่างซ่อมรถบอกว่า
คิดว่าคนร้ายน่าจะอยากพยายามจะเลี้ยวเข้าซอยมากกว่า
เดี๋ยวดูภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่ก่อนจะพุ่งเข้าร้านนะฮะ
นี่พี่เทพฤทธิ์บอกว่าเนี่ยเหมือนกับน่าจะเลี้ยวเข้าซอย
เพื่อจะหนีตำรวจมากกว่าแต่คงเสียหลักอะ พุ่งไปเลย

ยังไม่ถามเลยครับไม่มีโอกาสได้ถามเลยครับ
ของเขาออกมาจอดแล้วตำรวจเขาก็ค้นค้น แล้วก็ไปเจอไอ้ยาไออยู่ตรงกองเครื่องมือครับ แล้วตอนตอนนั้นพอตำรวจเข้ามาปุ๊บพี่ก็ แตกกระเจิงเลยหรือ ใช่ครับแต่ก็ก็รู้เลยว่าเขาต้องตามอะไรมาแล้วตอนนั้นครับก็ก็ก็ต้องยืนดูครับ คุณอัพจิรยุทธ์ก็เลยไปตาม
วินนะที่คนร้ายเนี่ยใส่เสื้อวินนะฮะ
เป็นวินจักรยานยนต์รับจ้าง อยู่ในซอยสาธุประดิษฐ์ห้าสิบเจ็ด แถวพระรามสามนะครับ
เพื่อจะไปดูว่าเอ๊ะเขาไปเอาเสื้อวินใครมาเป็นวินจริงหรือเปล่าหรือไปทำปลอมขึ้นมา
นี่ฮะ ก็เจอพี่ที่วินเนี่ยเขาบอกว่าคนที่ถูกจับเนี่ยเป็นวินจริงนะฮะ
ต่องฮะอยู่วินนี้นี่แหละมาขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ย
อยู่ในชุมชนคลองแฝดได้หนึ่งปีแล้ว ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าต่องเนี่ยมีพฤติกรรม
ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด นี่ฮะ คือ ถูกจับมาก่อนก็ไม่เคยรู้ประวัติอะไรมาก่อน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เพิ่งทราบนี่แหละถึงว่าวันนี้ทำไมต่องไม่มา
ต่องถูกจับซะแล้ว ถึงว่าวันนี้ไม่มาขี่วิน อ่าส่วนเรื่องทางคดีนะครับ ค่ะ
แจ้งข้อหาเรื่องการครอบครองยาเสพติดแล้วก็เรื่องการค้ายาเสพติดไป
ตอนนี้ฝากขังที่ศาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อืม